ไป ขุดสมบัติกันหน่อยดีไหมคะ

วันนี้ตำรวจขึ้นเขาไปเลย ถามว่าขึ้นไปทำอะไร ครับ
ไปขุดทองไปเจอทองถูกฝังเกือบยี่สิบล้าน
เจอเงินสดอีกห้าสิบหกสิบกว่าล้านอะ
นี่เหรอนี่ภาพเมื่อคืนใช่ไหม

หาเมื่อคืนแล้วจะโอ้โหแล้วนี่ชาวบ้านเขามาให้ข้อมูลด้วยนะ
ว่าบนเขามีกุฏิเป็นสิบหลังเลย
แล้วมีพระสงฆ์ลาดตระเวนเหมือนตรวจตราเป็นยามอย่างนั้นด้วย

นี่เห็นไหมคะมีทั้งทองคำแท่งมีทั้งทองรูปภัณฑ์

ดูฝั่งตื้นเหลือเกินเขียนี่เจอเลย
คือทองที่เจอเนี่ยนะคะทองรูปภัณฑ์และทองคำแท่งรวมแล้วเนี่ย

เงินสดอีกไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านค่ะพี่อุ๋ย อุ้ย

เจอเพิ่มค่ะก่อนหน้านี้ที่เจอเนี่ยร้อยแปดสิบล้านใช่ไหม
นี่เจอเพิ่มอีกรวมแล้วเนี่ยถ้านับครั้งก่อนจนจนวันเมื่อคืนที่เจอเนี่ย

คืออดีตพระคมตอนที่ถูกไล่จับกลุ่มตัวได้หลังจากหายไปจากวัดแอบไปศึกใช่ไหม

พบว่าที่บ้านเนี่ยของของน้องสาวเจอเงินสดห้าสิบเอ็ดล้าน

แล้วที่โอนเข้าบัญชีของน้องสาวอีกหนึ่งร้อยสามสิบล้าน

เมื่อคืนไปหาเพิ่มในพื้นที่ในวัดป่าธรรมคีรีที่โคราช
เจอทองคำแท่งและทองรูปภัณฑ์กว่า สิบเก้า ล้านกับเงินสดอีก แปดสิบ ล้าน

ยังเพราะเจ้าหน้าที่เขาไปเจอช่องหินค่ะ
ช่องหินเหมือนอุโมงอยู่ลึกจากผิวดินประมาณหนึ่งถึงสองเมตร

นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไฟฉายส่องเข้าไปดูหน่อยสิ อ่า
ข้างในนั้นมีห่อผ้าค่ะ ห่อผ้าบรรจุทรัพย์สินที่ซุกซ่อนอยู่อีกเพียบเลยค่ะ
ฝังกันดื้อแบบนี้เลยนี่ตำรวจไปพร้อมกับคณะทำงานด้านพุทธศาสนาเลยนะคะ ครับ
จุดตรงนี้คือเขาหลังป่าวัดธรรมคีรีเลย
หลังจากตรวจภูเขาขุดสมบัติกันเสร็จแล้ว
กุฏิต่อเลยนะคะไปค้นกุฏิอดีตพระคม

คือไอ้ภาพขุดขุดกันเมื่อคืนนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมเอ๊ะอาจจะแปลกใจทำไมไม่มีเสียงคือไม่มีเสียงมาตั้งแต่ต้นฉบับอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนที่กุฏิพระคมนะคะอดีตพระคมนะ
ในตู้เซฟเนี่ยมีทองคำแท่งขนาดเท่าฝ่ามือพี่อุ๋ย

ทองคำแท่งขนาดเท่าฝ่ามือเนี่ยหกแท่ง
ในกระเป๋าเดินทางอีกสองสามใบก็มีทรัพย์สินอยู่เหมือนกันเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจนำของกลางทั้งหมดไปรวบรวมตรวจสอบจำนวนแล้ว
เปิดห้องประชุมตั้งโต๊ะยาวหลายตัวเลย

เพราะต้องแยกแจกแจงทรัพย์สินทั้งธนบัตรทองคำสมุดบัญชีและทรัพย์สินอื่นโต๊ะยาวพอไหมคะ

ทองคำที่เจอจากอดีตพระสองรูปที่เป็นผู้ต้องหาใช่ไหม
อดีตเจ้าอาวาส พระคมพระคืออดีตเจ้าอาวาส
อดีตประธานสำนักสงฆ์ โอ้มันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย ใช่
นี่คือโต๊ะยาวหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะห้าโต๊ะ
ห้าโต๊ะหกโต๊ะนู่นอยู่มุมนู้นอีกพี่อุ๋ยหกโต๊ะวางไม่หมดอะ
คือถ้าเกิดว่าจะถามว่าเอ๊ะเงินสดเหล่านี้หรือว่าจะทองคำอะไรต่าง
ที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยมาจากไหนถ้าเกิดว่า เอาแบบไม่คิดความโอ้โห อย่าคิดว่า เป็นไรพรุ่งนี้
ซับซ้อนโอละหมานอะไรวุ่นวายมากก็เงินที่ญาติโยมมาทำบุญนั่นแหละ
บริจาคสร้างอุโบสถบูรณปฏิสังขรทำบุญอุ้ย
ส่วนทองคำแท่งทองรูปภัณฑ์ต่าง
บางทีเขามีแบบอาจจะ หล่อพระ สร้างวัตถุมงคล
หรือว่าสร้างอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเอาทองมารวมกันมาหลอมด้วยกัน

โอ้โหแบบยาวเลยอะโอ้โหอย่างนี้เลยอะ
พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็บอกนะคะว่าคดีนี้เนี่ยตำรวจเขาขยายผลจากเส้นทางการเงิน
ผู้มีจิตศรัทธาที่ทำบุญบริจาค
สร้างอุโบสถเจดีเลื่อมใสทำบุญต่างนานา
จนกระทั่งมีการไปเจอว่าเอ๊ะมันมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนี่นะ

เส้นทางที่ตรวจสอบไปเจอเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองห้าหกสามแล้วค่ะ

ปีสามร้อยล้านนะพี่อุ๋ยว่าไง
แต่เบื้องต้นสอบปากคำอดีตพระคมกับน้องสาวปฏิเสธนะคะ
เขาบอกว่าไม่ไม่ได้ยักยอก

ว่าถามเอาแล้วไม่ยักยอกแล้วไปฝังดินไปอยู่ในกุฏิไปอยู่ที่บ้าน

เขาบอกว่าอืมที่ต้องไปเก็บที่บ้านเนี่ยเพื่อสะดวกในการเบิกจ่าย

คือสะดวกในการเบิกจ่ายก็เก็บที่วัดอันนั้นสะดวกที่สุดแล้ว

เบิกจ่ายอะไรที่บ้านล่ะแล้วใครจะตรวจสอบ
ในขณะที่อดีตเจ้าอาวาส ซัดเต็มๆเลยค่ะ ครับ

อดีตพระหมอซัดทอดเลยค่ะว่า นายคมเป็นคนสั่งการทั้งหมด อืม
คุยไม่ตรงกันแล้วนะคะ ลองฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นะครับอย่างวัดเนี่ยมีมีหกบัญชีนะครับถ้าคุณเจตนาบริสุทธิ์จริงเนี่ยคุณก็ใส่บัญชีวัดเลย ไม่เห็นจะต้องไป
ไปเอาไปเก็บไว้บัญชีใครเลยก็เก็บไว้ในวัด
คุณรับมาใครบริจาคมาก็เข้าวัดเมื่อวานเรามีการขยายผลเพิ่มนะครับ ปรากฏว่าเราก็ไปตรวจสอบพบพบเพิ่มอีกนะครับ ก็คือ เจอทองอีก ยี่สิบ ล้านโดยประมาณ สิบเก้า ล้านแล้วกันนะ
สิบเก้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็เงินสดอีกประมาณ แปดสิบ ล้าน ไปซุกไว้บนเขาขุดดินฝังไว้
แต่เส้นทางการเงินที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอก

ปีค่ะ แต่อดีตพระคมเนี่ยอายุสามสิบเก้า แล้วบวชมาเนี่ยผมว่าสิบกว่าปี ใช่
ซึ่งก็ต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อไปแต่เป็นว่าย้อนหลังสามปีเนี่ยคาดว่าเงินก็ประมาณสามร้อยล้าน
ใช่ที่บวกกันตอนนี้ที่ได้ที่มีอยู่ในมือตำรวจสามร้อยกว่าล้าน
ณขณะนี้แค่นี้นะ ขณะนี้ คือคนก็ตั้งคำถามเลยว่า
เขาเพิ่งมาตะบะแตกเมื่อสามปีก่อนเหรอหรือว่าอย่างไรให้ตำรวจขยายผลนะคะ
ซึ่งกองปราบก็ได้คุมตัวในคมหรือว่าอดีตพระคมประธานฝ่ายสงฆ์วัดป่าธรรมคีรี
นายวุฒิมาหรือว่าอดีตพระหมออดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี
แล้วก็นางสาวจุธาทิพย์น้องสาวอดีตพระคมไปฝากขังสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแล้ว
ในข้อหาก็คือเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์สินโดยทุจริต
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็รับของโจร
ซึ่งสังเกตจากสีหน้าทุกคนเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

เพราะสารบอกเลยว่าพฤติการแบบนี้เป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรง
ของกลางก็คือเงินสดและความเสียหายมันก็เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
ถ้าปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยทั้งสามคนอาจจะหลบหนีหรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
และพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วย ครับ

นี่คือภาพตอนที่นำตัวไปฝากขังนะ

อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะก็มีสื่อมารอเยอะเลยนะครับ
ทางพื้นที่วัดไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะครับ
ก็จะมีรถยนต์ของบรรดาคนในวัดหรือว่าลูกศิษย์วัดที่ผ่านเข้าออกเข้าไป
แล้วก็มีการเอาประตูเหล็กล้อเลื่อนมาปิดกั้นทางเข้าวัด
จากนั้นนะครับมีรถตู้ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่ขับเข้าไปด้านใน แต่ก็ยังไม่ให้ คนนอกเข้าไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนที่ทีมข่าวของเราสังเกตการณ์อยู่ที่หน้าวัดป่าธรรมคีรีเนี่ยนะฮะ
มีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับได้เข้ามานะฮะ พร้อมกับนำรูปกุฏิบนภูเขา
ซึ่งอยู่ด้านหลังวัดป่าธรรมคีรี มาให้ทีมข่าวดูนี่ฮะติลงพื้นที่ไปนะครับ
คือชาวบ้านคนนี้เนี่ยบอกว่าตัวเขามีพื้นที่ทั้งสวนทั้งไร่
อยู่กับอยู่ติดกับพื้นที่วัดป่าธรรมคีรี แล้วไปเห็นว่ามีกุฏิ สิบกว่าหลัง
ที่สร้างอยู่นี่ฮะ แถวแถวในป่านะครับ ด้านหลังวัดป่าธรรมคีรีนะครับ
แล้วจะมีพระเนี่ยคอยเดินเหมือนกับไม่ใช่เดินไปเดินมาเพื่อจะมาจำวัดในกุฏินะ
เหมือนเดินลัดตระเวนนะฮะ เข้มงวดตลอดเวลาด้วยถือถุงอาหาร
ด้วยถือกระเป๋าก็มี ขึ้นไปบนกุฏิบนเขา ซึ่งมันคือพื้นที่ ไร่สวนอะไร
ของชาวบ้านเขานะฮะ คาดว่าเอ๊ะในถุงมันจะเป็นทรัพย์สินอะไร
ที่จะลักลอบเอามาฝังดินหรือเปล่า เพราะเมื่อคืนยังเจอเลย
แต่ชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบกุฏิเหล่านี้นะครับ
อันนี้ชาวบ้านคนนี้เขาบอกกับผู้สื่อข่าวนะเขาบอกว่าเขาเคยถูกคมขู่
แล้วก็มีการแอบอ้างเบื้องสูงจากคนนอกพื้นที่ บางทีก็มาขู่ชาวบ้าน
บอกอยากอยู่ที่นี่ต่อไหม ทำให้ไม่กล้าเข้าไปยุ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเข้าไปยุ่ง
กลัวว่าจะไม่ได้อยู่ต่อนะฮะแล้วก็ไม่กล้านำเรื่องที่สงสัยมานาน
ไปบอกใครด้วย จนกระทั่ง มีข่าวนี้เกิดขึ้น นอกนอกนอกเหมือนจะเดินยามกลางคืนเนี่ย ครับ ผมไม่รู้ผมไม่เคยเข้าเป็นกระเป๋าเหมือน กระเป๋าเอกสารกระเป๋าหนังเนี่ยขึ้นไปน่าจะเป็นเงิน มีเดินยามตอนกลางคืนด้วยใครที่เป็นคนเดินยามตอนกลางคืนเป็นพระเป็นชาวบ้าน ทำไมเราถึงคิดว่าเป็นเงินครับคุณพี่เพราะว่าเขาเดินยามตลอดเหมือนอ้างเบื้องสูง
เคยเคยเคยโดนขู่มาแล้วครับ บอกอยากอยู่ที่นี่ไหม ขู่ว่ายังไงครับ ใครเป็นคนขู่เราครับ ผมก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้จักเขา
ชาวบ้านคนนี้ก็เลยพาทีมข่าวเดินสำรวจนะฮะ ป่าด้าน ป่าเขาด้านหลังวัดธรรมคีรีนะครับ ค่ะ
ซึ่งถ้าดูพื้นที่ห่างไปสักสามร้อยเมตรเนี่ย คือเส้นทางมันก็ขึ้นลำบากแล้วล่ะนะฮะ
ลาดชันด้วยต้นไม้ขึ้นรกเลย แล้วก็ไปถึงจุดที่เจอกุฏิร้าง
อยู่กลางป่าจริงนะครับ
เครื่องใช้ หนังสือสวดมนต์นะ จุดนี้ชาวบ้านบอกว่าจะเห็นพระสงฆ์เดิน
เข้าออกทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดเวลานะครับ
เวลามาก็จะถือกระเป๋าเข้ามาที่กุฏิแห่งนี้ด้วย
นี่ตรงนี้นะฮะที่ติลงพื้นที่ไป ลักษณะแล้ว ไม่น่าจะอยู่ได้แต่นี่ฮะ
แต่เขามีนี่ฮะกล่องสีฟ้าที่ใส่ ข้าวของต่างๆหนังสือต่างๆนะครับ
จากนั้นชาวบ้านก็พาเราเดินสำรวจเข้าไปอีกสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
ไปเจอกุฏิพระนะฮะเป็นกุฏิไม้ นี่อันนี้เป็นหลังที่สองแล้วนะฮะที่มาเจอนะครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมีข้าวของเครื่องใช้ที่นอนหมอนมุ้ง
อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าแต่ก็ไม่เจออย่างอื่นนะฮะ
พวกลักษณะที่เก็บเงินเก็บทองอะไรพวกนี้ก็ไม่เจอนะครับ
ร่องรอยการขุดหลุมฝังกลบอะไรก็ยังไม่เห็นนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่า มันจะมีอีกจุดหนึ่งห่างไปอีกเข้าไปในป่าลึกอีก
เข้าอีกสองร้อยเมตรนะครับ แต่ตอนนั้นก็โอ้โหฝนตกแล้วติบอก
เริ่มมืดค่ำแล้ว มันเสี่ยงเกินไปตีบอกเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะออกมาไม่ทัน
ออกมาไม่ได้นะชาวบ้านก็เลยแนะนำว่ายังไงออกก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะครับ เราได้คุยกับชาวบ้านอีกคนนึงนะครับ
บอกว่าเขาจำได้ว่าตอนที่อดีตพระคมมาสร้างวัดในพื้นที่ตรงนี้ใหม่เนี่ย
ตัวเขาก็เนี่ยคนที่นั่งคุยกับติเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยฮะ
เขาบอกเขานี่แหละเป็นคนพาไปติดต่อหาที่ดินสร้างวัด
หลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกศิษย์จากต่างพื้นที่หรือว่าคนมีเงินมีทองเข้ามาทำบุญ
แล้วพอมีคนมาวัดเยอะขึ้นนะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น
อดีตพระคมก็เริ่มเปลี่ยนไป
อย่างตัวเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอดีตพระคมเองก็เป็นพระนักเทศที่เก่งคนหนึ่งนะครับ
แล้วเคยได้ยินกับตัวเองมาว่า อดีตพระคมเนี่ยแอบอ้างเบื้องสูงด้วย
มาเราก็เจตนาดี ผมก็ไม่ทราบแล้วไม่ใช่ไม่ใช่จะพูดเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนะ ต่อหน้าผู้พิพากษาคนอื่นซึ่งมาเจอกันที่บ้านผมเนี่ยอ้าวพี่ตุ๋ยทำไมพูดเหมือนกัน
ท่านก็ได้ยินอย่างนี้มา
ผมบอกว่าเพราะท่านจบเกมเพราะท่านแอบชอบแอบอ้างอย่างเงี้ย
คือไอ้จุดเริ่มต้นของการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย
ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของประธานสำนักสงฆ์ของวัดป่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ปากช่องนครราชศรีมาว่ามีการทุจริตเงินวัดหรือไม่
ท่านผู้ชมจำได้นะครับคือทางกองปราบเนี่ย
เขาได้ข้อมูลมาจากสำนักพุทธสำนักพุทธเขาก็ได้ข้อมูลมา
แล้วพอไล่ตรวจสอบอยู่เนี่ยก็เหมือนกับที่เราได้ข่าวมาเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนใช่ไหม

อยู่ดีก็มีข่าวว่ามีประธานสำนักสงฆ์กับเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์
ก็คือที่วัดป่าธรรมคีรีเนี่ยนี่เป็นพระดังอะคือพระอาจารย์คมเนี่ย

ใช้คำว่าแอบไปศึกด้วยแบบไม่มีใครรู้
แล้วก็เนี่ยทรัพย์สินเงินทองก็กำลังถูกตรวจสอบ
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทรัพย์สิน
แล้วสุดท้ายก็โอ้โหมันก็เป็นจริงนะฮะไปศึก

ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายคนเนี่ย
เลื่อมใสสัทธาอดีตพระคมจากคำสอน
และปฏิเสธไม่ได้ก็คือประเด็นเรื่องของการแอบอ้างเบื้องสูง

ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์เอาไว้นะคะว่า

ว่าชื่อเสียงที่อดีตพระคมสร้างมา
และกระแสที่ทำให้คนเคารพสัทธาเนี่ย
ส่วนใหญ่มาจากการแอบอ้างสถาบัน
สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างมูลค่าให้กับตัวอดีตพระคม
เพราะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเงินทองที่ชาวบ้าน

ส่วนใหญ่มันคือศรัทธาที่ประชาชนเขามีต่อสถาบัน
และเท่าที่ตรวจสอบเส้นทางการเงินตอนนี้เนี่ย
ผู้เกี่ยวข้องน่าจะมีแค่สามคน

อดีตเจ้าอาวาสอดีตพระคมแล้วก็น้องสาวอดีตพระคม

อันนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจขยายผลอย่างละเอียดนะคะ ตัดทิ้งก็ได้ไม่ว่ากัน มันก็ต้องยอมรับความจริงว่า value ที่ที่ที่ที่ท่านคมได้ ชื่อเสียงที่ท่านคมได้ รวมไปถึงกระแสที่ช่องบางช่อง พยายามจะปั่นให้ท่านคมขึ้นมาเนี่ย ก็คือไม่ผิดคือการแอบอ้างสถาบันไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าถามผมอะมันเป็นการสร้าง value หรือสร้างมูลค่าให้ตนเอง ดังนั้นจะปฏิเสธไม่ได้หรอครับว่าไอ้เงินทองร้อยกว่าล้านสองร้อย
มันมาจากศรัทธาประชาชนที่มีศรัทธาต่อสถาบัน
การที่ท่านคมพยายามจะอวดอ้างก็ดี
การโหนหรืออะไรหลายอย่างก็ดี
สิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้แสดงถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรอกครับ
นอกจากมีการแอบอ้างสถาบันแล้ว
ยังมีการไปบอกด้วยว่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปวัดเกษรศีลคุณ

ที่บอกว่าไปศึกษาธรรมมาจากแม่จันดีโลหิตดี
น้องสาวหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน

เขาบอกว่าผมเนี่ยอยู่กับหลวงตามหาบัวก่อนจะละสังขารประมาณยี่สิบปี
ยืนยันตรงนี้ผ่านไทยรัฐนิวส์โชว์เลยว่า
อดีตพระคมไม่ได้บวชที่วัดนี้ไม่เคยจำพรรษาที่นี่

เคยเห็นก็ตอนที่เป็นคาราวาสแต่งชุดนักศึกษามากราบแม่จันดี

น่าจะเป็นเพราะเลื่อมสายศรัทธาแล้วก็ศึกษาธรรม
เอาจริงบอกว่าเป็นลูกศิษย์บอกว่าเป็นลูกหา

ไม่เคยเป็นมาจำพรรษาที่วัดป่าบรรดาดเลย

ไม่เคยมาจำพรรษาที่นี่เลยนะครับ
แล้วก็ไม่ได้บวชอยู่ที่นี่ไม่ได้บวช

เป็นพระมาก็มาทำบุญทำอะไรอย่างนี้
มากราบเหมือนอย่างเราศรัทธาครูบาอาจารย์
ก็มากราบมาอะไร ทั่วไปอย่างนี้
อาจจะถามปัญหาธรรมะอะไรท่านบ้าง
แต่ว่ามา มาแบบว่าเหมือนเสนอตัวว่ามานอนอะไรเนี่ยจำ
อยู่กับท่านนานนี่ไม่มีครับ

รับรองว่าพระองค์นี้เป็นลูกศิษย์ก็ไม่ไม่มีครับ แพรรี่ไพรวันวรรณบุตรโพสต์ เฟซบุ๊กค่ะฝากข้อคิดเอาไว้ค่ะ ฝากข้อคิดไว้แบบ อดีตพระมหาไพรวัน
ด้วยเงินและทองปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาตมาเอง
อ่าทองที่ฝังเอาไว้ใช่ไหม

ขุดทองของจริงเลยค่ะอันนี้

อาตมาจะสั่งสมทองเองอย่างนี้เหรอ?

อย่าบ้าบุญกันนักเลยเอาความรู้ไปดับทุกข์บ้างได้ไหม